ขอบคุณครับรักเช่นกันครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก

ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ

นายพิธาลิ้มเจริญรัฐนะหัวหน้าพักเก้าไกลนะแวะไปเยือนถิ่นเก่า
มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตไปเชียร์ฟุตบอลไทยลีก
ซึ่งใช้สนามกีฬานะครับมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตเป็นรังเย่า
เชียร์บอลก็เดินทักทายแฟนบอลถ่ายรูปกับกองเชียร์อย่างเป็นกันเอง
นี่ เออนั่งอยู่กับแฟนบอลนี่แหละเนี่ยไปไปกับคนนี้คือคนนี้ชวนไป นั่งอยู่กับแฟนบอล
ใครอะ คนนี้คือชินตะวันชิตตะวันขออภัยนายชิตตะวันชินอนุวัฒน์เขาเป็นใคร
เขาเป็นสอสอเขตหนึ่งเชียงรายแล้วเคยเป็นผู้อำนวยการสโมสร
กว่างโซ้งมหาภัยลีโอเชียงรายยูไนเต็ด

ไปดูคู่นี้ทำไมไม่หรอกเขาคงพาเขาไปดูบรรยากาศไทยลีกอะไรประมาณนี้
อีกอย่างแหมคุณพิทาเขาเด็กธรรมศาสตร์นี่

เด็กธรรมศาสตร์จบเกมครับคุณพิธานะครับ
คุณพิธาได้เอารูปมาโพสต์ลงไอจีเป็นรูปคู่กับคนนี้
คนนี้เนี่ยเอาชื่อปัจจุบันเขานะ
หาเสียงระยองสนุกมากครับเจอนักเตะในดวงใจ
พี่ตะวันศรีปานนี่คือชื่อเดิมของเขาปัจจุบัน
คุณทศตวรรณศรีปานหรือพี่แบน นะครับครับ
โอ้ เบาเบา

ไประยองไประยองครับคุณพิธานะครับ
นายพิธาก็ลงพื้นที่จังหวัดระยองนะ

ผู้ช่วยสมัครหาเสียงเลือกตั้งซ่อมเขตสามนะครับ
ก็จะขึ้นเวทีประสัยที่อนุสรเรือรบประแส
ในอำเภอแกลงจังหวัดระยองครับ

พี่แบนนี่ต้องมาเจอพี่กรมหน่อยนะ เนี่ย อะไรนะ

คิดอย่างอื่นไม่ออกคิดอย่างอื่นไม่ออกเลยที่อยู่ในหัว